เกิดขึ้นที่ระนองที่มีท่าเทียบเรือ

ไม่ได้ใช้งานสิบห้าปีแล้วนะคะ

ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ

นะคะประเด็นคือทำไมถึงพังถล่มลงมาได้คนไปยืนอยู่ สี่ห้า คนบนนั้นและมีในเรื่องมุมของความเชื่อด้วยนะคะทีมข่าวของเราก็ไปที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่งที่บ้านเกาะคนทีค่ะไปกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ ผู้เสียชีวิตคือนางสาวอนงนาถหนูดาดอายุยี่สิบปี ครับ
หรือว่าน้องไฟล์พี่สาวของน้องไฟล์ค่ะนางสาวคณิตถา
บอกว่าอยากไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งเพราะมันมีคำถามที่คาใจอยู่
ทีมข่าวก็ใช้เวลาห้านาที โดยสารเรือข้ามฟากจากท่าเทียบเรือ
เทศบาลตำบลปากน้ำระนองไปที่เกาะคนทีนะคะ พอไปถึงเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นช่วง
น้ำขึ้นตอนที่ทีมข่าวไปถึงชาวบ้านก็บอกว่าระดับน้ำขึ้นสูงสุด
ช่วงนี้ก็จะประมาณสี่เมตร ก็เลย มองไม่เห็นเสานะคะ
แผ่นคอนกรีตที่พังถล่มลงมาในวันเกิดเหตุนะคะเพราะว่าน้ำมันขึ้น
มีการเอาสิ่งกีดขวางไปกั้นพื้นที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุเอาไว้ด้วย
คือเขาก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอะนะคะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตนางสาวคณิตถาค่ะ
บอกว่าพอลงพื้นที่มาดูเนี่ยนะ

บอกว่าถ้ามีอะไรที่อยากให้พี่รู้

มีอะไรที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้อง

ไปกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตไปดูด้วยกันอีกที
คือตัวพี่สาวเขาบอกว่ามันมีประเด็นตรงนี้ค่ะ
ก็คือยังไม่ได้คำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยค่ะ
ว่าเสาปูนแผ่นคอนกรีตตรงนี้

เข้าใจนะคะว่าสร้างมานานแล้วสภาพมันเก่า
แต่คนไปยืนแค่สี่ห้าคนเนี่ยมันถล่มลงมาได้ยังไง

เพราะว่าทางอันปูนก็เพิ่งทำใหม่

เพราะว่าปูนมันยังใหม่มันยังมันยังไม่แห้ง

สะพานหรือระเบียงตรงนี้มันสร้างมานานแค่ไหน
ความรู้สึกอะมันน่าจะแบบไม่ใช่แค่ไปยืนแล้วมันหล่นลงไปแค่นี้มันมันมันไม่ใช่อะเราก็แบบ เออมันมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรถ้าคุณรู้ว่ามันไม่แข็งแรงทำไมคุณถึงไม่มีการ
ทำจัดการให้มันดีติดป้ายหรือเตือนอะไรเอาไว้ยังไง
เมื่อวานก็คือเดินไปหน้าโรงศพน้อง
ก็บอกกับน้องว่าถ้ามีอะไรที่พี่ยังไม่รู้

สามารถให้คำตอบกับเราตรงนี้ได้บ้างว่าทำไมมันถึงพังลงไป
หรือว่าหน่วยงานตรงไหนสามารถจะให้คำตอบเราได้
หรือหน่วยงานตรงไหนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าตรงนี้จะเป็นของของชาวบ้าน
เอกชนหรือของรัฐหรือของใครก็ตามซึ่งหนูไม่ทราบ
แต่ตอนนี้คือหนูยังไม่ได้คำตอบอะไรจากจากทุกฝ่ายเลย
คุณผู้ชมคะถ้าย้อนไปวันเกิดเหตุนะคะช่วงเย็นสิบห้าเมษายน
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลปากน้ำอะนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าน้องไฟล์กับเพื่อนรวมห้าคน
ไปลงเรือโดยสารที่ท่าเรือที่สรรเจ้า
แล้วก็เดินเท้าไปที่บ้านเลขที่สิบสี่ซึ่งเป็นบ้านเพื่อน
ตอนที่มีกลุ่มเข้าไปในบ้านเนี่ยนะคะชาวบ้านได้ยินเสียงกรีดร้อง
ตอนนั้นชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเสียงมันดังมาจากไกลๆนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองค่ะนายวัชระขจรแสงเจริญเป็นคนแรกเลยนะคะที่วิ่งไปช่วย
แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีใครรู้

ก็เลยเชื่อว่าถ้าเจ้าของบ้านอยู่คงต้องห้ามแล้วแหละ
เพราะว่าชานหลังบ้านหรือท่าเทียบเรือค่ะ
มันเก่ามันชำรุดเพราะว่าไม่ได้ใช้งานมานานมากแล้ว
มันยุบลงไปแล้ว ตอนนั้นยุบแล้ว
เพราะเมื่อวานผมก็ยังไปนี่ให้เขาอยู่ว่า
ไปบอกให้เขาว่าสะพานเนี่ยเพราะคนในพื้นที่เขาจะไม่เข้าไป
เพราะต่างคนต่างก็ปิด เราจะเข้าไปไม่ได้
ถึงน้องเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาก็มาเดินทางผ่านเข้าไปก็เข้าบ้าน
ถ้าว่าถ้าลูกเจ้าของบ้านเขาอยู่
เขาก็จะต้องบอกว่าอย่าออกไปเพราะมันไม่ดีแล้ว
แล้วไปยืนตรงนั้นทีเดียวห้าคนเนี่ย
เพราะมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วตอนนั้นมันก็ยุบลงไปทีเดียว
ตลอดชีวิตของผมที่อยู่ห้าสิบกว่าปีมาแล้วไม่เคยเจอ
เพราะว่าถ้าที่ตรงไหนจะเข้าไปไม่ได้ชาวบ้านก็จะไม่ให้เข้าไป
เขาบอกอย่าไปนะที่ตรงนี้เพราะมันชำรุดแล้ว
เด็กแถวนี้เขาจะไม่เข้าเพราะเขากันไปหมดแล้วอะ

สองบ้านหน้าบ้านเขา เหมือนอย่างที่หนูเดินมามันก็จะมีรั้ว ใช่อ่าใช่

นั่นก็ ติดนานแล้วแต่ว่าเพราะว่าเขากั้นจะไม่ให้เข้ายุ่งบ้านเขา
เมื่อก่อนมันมีหลังคาเหมือนกันมันก็พังไปเรื่อยหลังคาก็พังไป
ที่ลงนี่ส่วนที่สอง ส่วนแรกนี่ลงไปแล้วพังลงไปแล้ว
อันนี้มาส่วนที่สอง ไอ้น้องเขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปยืนอยู่
จังหวะน้องไฟล์กับเพื่อนๆจะไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านหลังนี้นี่แหละแต่ไป
ถึงแล้วเขาไม่อยู่กันเขาไปนครศรีธรรมราชกันช่วงสงคราน
ก็เลยกะว่าจะไปถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งนะฮะก็พังถล่มลงไปนะครับ
พี่สาวน้องไฟล์สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงรับน้ำหนักคนแค่ สี่ห้า คนไม่ได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ข้อมูลจากเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระนองนะครับ
และชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าถ้าเทียบเรือตรงนี้นะครับ
ที่ชาวบ้านเรียกนะฮะหรือว่าชานหลังบ้านเนี่ย
เป็นพื้นที่ก่อสร้างส่วนบุคคลเมื่อก่อนเคยทำเป็นปั๊มน้ำมันแบบปั๊มหลอด
ขายให้กับเรือหางยาวรับจ้างพอเลิกไปก็ถูกทิ้งล้าง ค่ะ
เหมือนพื้นที่โล่งหลังบ้านแต่มันมีเสาต่อหม้อยื่นไปในคลอง
ประมาณหกเมตรหน้ากว้างห้าเมตรมันซุดโทรมมาสิบห้าปีกว่า
ไม่มีการใช้งานนะครับ ซึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
มันเคยพังลงคลองไปแล้วท่อนหนึ่ง ที่พังท่อนที่สองเนี่ย
ก็คือวันเกิดเหตุที่น้องไปยืนเพื่อจะถ่ายรูป
สาเหตุก็คือการยุบตัวระหว่างพื้นเสาต่อหม้อกับคานรับน้ำหนัก
ที่มีรอยแตกร้าวชำรุดอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยไม่สามารถรับน้ำหนักของคนสี่ห้าคนที่ไปยืนอยู่ได้
มันก็มีเรื่องในมุมความเชื่อของชาวบ้านด้วยนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่า บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อสองปีก่อน
เคยมีผู้ที่เสียชีวิตในบ้านแบบผิดธรรมชาติ

จากนั้นมีชาวบ้านเสียชีวิตในพื้นที่ตรงนี้
อีกปีละคนสองคนจากอุบัติเหตุทางน้ำ
ล่าสุดก่อนเกิดเหตุสลดของน้องไฟล์กับเพื่อนสองสามวัน
เด็กชายสี่ขวบคนหนึ่งเป็นชาวเมียนมา
ไปเล่นบนเรือที่จอดเทียบท่าแล้วตกน้ำนะฮะ ค่ะ
แต่โชคดีมีคนเห็นแล้วก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทัน
แล้วตั้งแต่เกิดโควิดสิบเก้าระบาดมาตั้งแต่ระลอกแรกเนี่ย
ชุมชนไม่ได้ทำบุญกลางบ้านมาสองปีแล้ว
ถ้าปีนี้ไม่ได้ทำนี่คือปีที่สาม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
แต่ชาวบ้านเขาบอกเขาก็ไม่ค่อยสบายใจ ค่ะ
เราได้คุยกับชาวชุมชนเกาะคนทีนะครับ
บอกว่าไม่สบายใจด้วยนะครับที่ตอนนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ยังไม่ได้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้ สักทุ่มนึงเนี่ยนั่งคุยกันอยู่กับเพื่อนบ้านเนี่ยสามคน
คุยคุยอยู่หมามันเห่าหมามันหอนต่อเนื่องนานหลายนาที
แล้วรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ใกล้เสียงเหมือนมีคนหายใจแบบหายใจไม่ออก
พอหันไปดูตรงเสียงหายใจที่ได้ยินเนี่ยไม่เจอใคร
ก็เลยมั่นใจว่าผู้ตายเขาน่าจะมาบอกหรือเปล่าว่าเขายังอยู่ตรงนี้
เลยอยากให้ครอบครัวมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้หน่อย
เกือบทุ่มอะแต่บ้านพี่ทางใต้เขาเรียกโพลเพลนะคะตรงนั้นนะคะ
แล้วก็เสียงหมาหอนค่ะพอหมาหอนแล้วก็เสียงเหมือน เออเหมือนคนที่ว่าหายใจไม่ออก

คือทั้งสามคนที่คือได้ยินหมด

นิมนต์พระหนึ่งรูปมาเชิญดวงวิญญาณกลับไป

นี่ก็เป็นในมุมของความเชื่อนะคะ

ตำรวจภูทรปากน้ำบอกว่าอยู่ระหว่างการรอสอบปากคำ
คนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ

กระดูกเชิงกรานกับขาซ้ายหักนะคะ
นางสาววนิดาหายปลาร้ากับกระดูกเชิงกรานหัก

ยังต้องรอผ่าตัดสัปดาห์หน้าค่ะ

ต้องนำตัวมาสอบปากคำเจ้าของบ้าน
กลับบ้านที่นครศรีธรรมราชในช่วงเทศกาลสงคราน
ก็เลยยังไม่ได้คุยข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าของบ้านเลยค่ะ